ไปดูแก๊งนี้หน่อยดีกว่าตามเรื่องนี้กันหน่อยที่คุณกันจอมพลังไปตามมาไว้นะคะ
หลังจากที่ว่ามีเด็กอายุสิบห้าปีคนนึงเนี่ยถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกาย
ต่อยทั้งเตะลากเข้าบ้านโอ้โหรุมทำร้ายบอกทนทรมานมาสามปีแล้วที่โดนทำร้ายแบบเนี้ย
วันนี้ฟังจากฝั่งของกลุ่มรุ่นพี่บ้าง อืม
กลุ่มที่ทำร้ายเนี่ยเป็นรุ่นพี่ นะน้องบอกน้องโดนตั้งแต่มหนึ่งถึงม. ค่ะ
ใช่สามปีเลย นี่ฮะทั้งต่อยทั้งเอาสายยางฟาด เอาไม้ฟาด
มีรุ่นพี่คนอื่นอยู่แถวนั้นอีกนะ นั่งดูก็มี บางคนก็เป็นห่วง คนถ่ายคลิปไง
ตอนที่น้องถูกไล่ทำร้ายจนไปถึงไปถึงมุมของประตูบ้านอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะ บอกเออระวังเดี๋ยวโดนบ้องเดี๋ยวโดนบ้องกู
มีบ้องกัญชาอยู่แถวนั้น สูบบุหรี่ไฟฟ้าอะไรพวกนี้
แล้วไม่ได้โดนแค่ครั้งเดียว หลายครั้งหลายหน
อีกคลิปนึงเนี่ย อันนี้มิกกับแม็กซ์นะ มิกกับแม็กซ์เมื่อวานยังไม่เจอ มิกกับแม็ก
อันนี้โลมาแล้ว แต่เป็นหอพัก อ่าโลมาเนี่ยผสมโลงด้วย ค่ะ
ร่วมกับมิกกับแม็กซ์ก็ทำร้ายน้อง น้องเอนั่นแหละนะ
น้องเออายุสิบห้าปีนะครับ คือน้องบอกว่าเหมือนน้องเหมือนน้องเป็นลูกไล่ในกลุ่ม
เวลา พวกนี้ไม่ เออไม่สบายใจอะไรจะระบายอะไรก็มาลงกับน้องนะฮะ รองมือรองเท้าอะ
พอทำร้ายเสร็จ มาทำเป็นแบบมาจับไม้จับมือเอานะถือว่าถือว่าถือว่ากูสั่งสอนนะ

กลัวเพราะถูกขู่ตลอดก็ต้องยอมแบบอดทนกล้ำกลืนฝืนทน
ซึ่งแหมก็ไม่รู้น้องจะไปทนอยู่กับไอ้กลุ่มพวกนี้ทำไมนะ
แต่น้องอยู่ตั้งแต่มหนึ่งถึงมสามถูกทำร้ายแบบนี้
ตัดสินใจทนไม่ไหวแล้วไปบอกครู
อันนี้เด็กบอกนะ นี่เห็นไหม นี่พอพอต่อยเขาเสร็จ
ทำเป็นสั่งสอน ลองฟังหน่อย ทำเป็นคุยคุยเคลียร์
องฟังหน่อย ไปเปิดเขาก่อนอะในคลิปไปเห็นเห็นเห็นทุกอย่างอะดีนะฝั่งดีนะพวกพวกไอ้นี่เขาไม่เห็นคลิปพวกคนโต เขารู้แค่ว่ามึงไปล่อเขา ไปเพื่อน

บอกไหนเราไปเปิดเขาก่อนเนี่ยโดนเอาคืนก็สมแล้ว

เอาน้ำมันราดจะขู่จะจุดไฟเผาก็มี
ใช่ไหมฮะทีนี้น้องบอกน้องทนไม่ไหว
คือน้องถึงขั้นแบบบางทีอยากจะฆ่าตัวตาย
คือเหมือนเป็นซึมเศร้าเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าไปเลย
ไปบอกครูครูบอกอ๋อทำอะไรไม่ได้หรอก
เพราะเหตุมันเกิดนอกโรงเรียน
มันเป็นบ้านข้างนอกมันเป็นหอพักข้างนอก

น้องจะฆ่าตัวตายแต่โชคดีเหลือเกิน
คลิปที่มันถ่ายแล้วก็เอาไปแชร์ไปแชร์ส่งในกลุ่มไป
อวดอ้างอะไรของม่วนเนี่ยน้องก็เก็บเอาไว้
ค่ะ แล้วน้องไปบอกพ่อกับแม่

ถ้าไม่บอกพ่อกับแม่นี่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ค่ะ พ่อกับแม่ก็เลยพาไปแจ้งความที่สพเมืองจันทบุรี

ก็คือผ่านมาสามเดือนแล้วอะ
คดีไม่คืบเลย ตอนที่ไปแจ้งความเนี่ย แม็ก อ่าแม็กเนี่ยที่อยู่กับมิกเนี่ย รู้ว่ามาแจ้งความ ใช่ อืม
โทรมาหาแม่ของน้องเอ แม่บอกโทรมาบอกอย่าแจ้งความได้ไหมครับ ค่ะ
ผมกำลังเรียนอยู่ กลัวจะเสียอนาคต

แม่บอกแล้วในคลิปเนี่ยแม่เห็นลูกแม่เนี่ย ถึงขั้นกราบถึงขั้นไหว้
ขอร้องอย่าทำอย่าทำเนี่ยไม่เห็นปรานีเลยอย่างนี้จะมาขอความปรานี

เมื่อวานคุณกันเนี่ยมาตามเรื่องให้ที่สพเมืองจันทบุรี

มีผู้ปกครองของเด็กผู้ชายคนหนึ่งพอเขารู้ข่าวว่า
มีเหตุการณ์อย่างนี้เข้ามาเหมือนกันนะฮะ

ซึ่งลูกเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มไม่ได้รู้จักไอ้พวกนี้เลยนะ

ขี่รถไปเนี่ยไอ้พวกนี้ขับรถปาดหน้าแล้วทำร้ายเลย
แล้วตำรวจก็เลยไปตามได้คนหนึ่งคือโลมา ค่ะ
โลมามากับแม่ โลมากับแม่เนี่ย
แม่บอกแม่ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ
แต่แม่เชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องของการแบบทะเลาะวิวาสของเด็ก

แล้วในห้องวันนั้นที่เห็นลูกชายแม่ทำร้ายเอเนี่ย
โอ้ยก็มิกกับแม็กซ์เขาทำร้ายน้องเอ
แล้วเอเนี่ยล้มล้มมาทับโลมาลูกชายแม่
ลูกชายแม่ก็เลยโมโห โลมาบอกใช่ผมก็โมโห ค่ะ
ผมก็เลยต่อยไปสองทีเตะอีกทีนึง แล้วอย่าไปคิดว่าเอเนี่ยเขาดีอะไรนักหนาเลยนะ
นี่บอกกับผู้สื่อข่าวนะ ผมอยู่มาสามปีเนี่ยผมรู้ดีว่านิสัยเป็นยังไง
แล้วมันใช่เรื่องไหม คือไปไปลุมไปซ้อมไปทำร้ายเขาอะ
เมื่อวานเท่ากับว่าเจอโลมาคนเดียวยังยังตามไม่เจอคนอื่น
ใช่ซึ่งจริงเนี่ยตำรวจบอกว่า มิกกับแม็กซ์ก็ได้มาเมื่อวานนี่แหละ
วันนี้เลยได้คุยหมดเลย อ๋อเมื่อวานก็ก็ได้มิกกับแม็ก
มีกับแม็กซ์ด้วยเพียงแต่เขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่โลมากับแม่ให้สัมภาษณ์ไง
วันนี้เลยได้คุยหมดเลยเพราะว่ามิกแม็กซ์แล้วก็โลมาเนี่ย
พาผู้ปกครองมาที่โรงพักให้ปากคำกับตำรวจอีกรอบหนึ่งค่ะ
คุยกับแม็กซ์ก่อนเออแม็กซ์บอกว่าพี่ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำอะผิด
แต่พี่ฟังผมก่อน มันมีที่มา ไอ้คลิปก่อนหน้านี้ที่บอกว่านั่งเคลียร์กัน ยังไง
ที่บอกว่ามึงไปเปิดเขาก่อนอะพี่ได้ยินเสียงใช่ไหม อ่าที่หน้าบ้านอะ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้พี่เออะรุ่นน้องคนนี้ที่โดนรุมทำร้ายเนี่ย
เออะไม่ชอบรุ่นพี่ในกลุ่มผมเตือนแล้วนะว่าอย่าไปทำร้ายรุ่นพี่นะ
ถ้าทำมึงโดนเอาคืนแน่ ผมเตือนแล้ว แต่เอไม่ฟัง
เอากุญแจรถรุ่นพี่ไปซ่อนจนเขาต้องโทรตามให้เอามาคืน
พอมาถึงเอากุญแจมาคืนไม่คืนเปล่าเอท้าต่อย
แล้วก็เป็นคนเปิดฉากต่อยรุ่นพี่ก่อนเลยบอกเอ้ยถ้าจะต่อยต่อยกันแมนเลย
นวมแล้วต่อยกันไปเลยก็ใส่นวมต่อยกันจริงจริง
ต่อยไปต่อยมาเอสู้รุ่นพี่ไม่ได้ก็เลยไปหยิบไม้ค้ำยันของคนพิการอะ
มาตีรุ่นพี่ พอเหตุการณ์นั้นจบไป
ก็เลยนัดเอมาเคลียร์แล้วก็เตะต่ออย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
เป็นการเอาคืนและสั่งสอนซึ่งแม็กซ์บอกผมยอมรับนะ
ว่าสิ่งที่ผมทำกับเอมันรุนแรง
แต่ ไอ้ความรุนแรงที่ผมทำกับเอเนี่ย
ก็ไม่ได้ต่างจากที่เอไปทำร้ายรุ่นพี่เลย
ผมยอมรับผิดกับสิ่งที่ผมทำและผมขอโทษพ่อแม่ของเอ
สัญญาว่าหลังจากนี้จะไม่ทำกับใครอีก
คนที่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่เขามาด่าพวกผมอย่างนี้มันอาจ
เขาจะอาจจะยังไม่ได้รู้ว่าสาเหตุนั้นที่พวกผมทำเป็นยังไง
แต่จริงน้องก็แบบ เกเรครับก็อยู่กับพวกผมก็
เกเรกันอยู่แล้ว ผมก็อยากขอโทษที่ พวก พวกผมอะไรนะหรือว่าน้องๆผมอาจจะทำเกินแรงไปเกินเหตุแบบผมเข้าใจครับผมคนเป็นพ่อแม่ถ้าแบบผมเป็นพ่อแม่คนก็ รักลูกอะใครใครๆก็ต้องเข้าข้างลูกให้ท้ายลูกอยู่แล้วครับ
คือถ้าบอกจะจะสั่งสอนเขาอะไรเขาเนี่ย
คือถ้าเขาไปทำรุ่นพี่ก็ต้องให้รุ่นพี่ไปแจ้งความใช่ไหม

หรือถ้าเห็นว่าเขาเกเรก็ไปบอกครูอาจารย์
ไปบอกพ่อกับแม่เขาให้อบรมสั่งสอนดูแลเขาให้ดี

หวังว่าเขาจะได้เป็นคนดีอย่างนี้เหรอ

คือ คือเอาตัวเองให้รอดก่อนอะ
จะไปสั่งสอนจะไปเอาคืนลูกเขาที่ว่าลูกเขาเนี่ยไปทำร้ายรุ่นพี่

แล้วสองทำร้ายร่างกายก็ผิดอยู่แล้ว
อะแม่ของแม็กซ์ว่ายังไง
หลายคนบอกผู้ปกครองจะบอกลูกฉันเป็นคนดีอีกหรือเปล่า

แม่ก็เสียใจที่ลูกแม่ทำแบบนั้น

ก็พยายามสอนแหละแต่เด็กอยู่ในช่วงวัยรุ่น
คนที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วมีลูกในช่วงวัยรุ่นจะเข้าใจดี

แม่ก็ขอรับปากว่าแม่จะสั่งสอนดูแลลูกแม่ให้ดีกว่านี้
มันเหมือนก็รุนแรงนะแต่ตัวแม่เอง
ถ้าถามแม่ว่าแม่มีความรู้สึกยังไงกับลูก
แม่ก็เสียใจว่าที่ลูกเป็นอย่างนี้เนอะ
แม่อยากจะขอความเป็นธรรมกับพ่อแม่เขาเนาะว่า
แม่ก็เห็นใจนะแม่ก็รู้อยู่ตัวไม่ผิด
แม่ก็จะปรับตัวให้ลูกให้ดีขึ้นกว่านี้
จะคอยสอนสั่งให้เขาดีกว่านี้เพราะเขาก็เป็นหนุ่มขึ้นแล้วเนอะแม่เข้าใจอยู่ เขาไปหาลูกเราที่บ้านเขามารับ ไปกินข้าวนอนด้วยกันอะไรด้วยกันอย่างเงี้ย
แต่ว่าเหตุการณ์ตรงนั้นอะมันก็เด็กเขาก็มีเรื่องราวเพราะเขาอยู่ด้วยกันมันในหมู่วัยรุ่นที่ในสภาพมันเป็นแบบนั้น อะได้ฟังทั้งฝั่งมิกแม็กโลมาคุณแม่แล้วใช่ไหมโรงเรียนว่ายังไงตอนแรกโรง
บอกว่าทำอะไรไม่ได้เพราะเกิดนอกโรงเรียนใช่ไหมคะ ที่เอเขาบอกไปบอกครูครูบอกว่าเป็นเหตุเกิดนอกโรงเรียน ทีมข่าวไปที่วิทยาลัยที่เขาเรียนกันอยู่เลยผู้อำนวยการโรงเรียนบอก
แบบนี้เลยค่ะว่าก็เดี๋ยวจะดำเนินการตามระเบียบแหละเพราะจริงกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย
ยังเป็นนักศึกษาอยู่แต่ว่าเหมือนกับอยู่ในช่วงขาดเรียนติดขอรอค่ะ
ถ้าแก้วิชาก็จะมาเรียนได้ก็จะดำเนินการตามระเบียบ
ก็คือตัดคะแนนความประพฤติไปเรื่อยเรียกมาตักเตือน
ถ้าหนักสุดจริงก็คือให้ย้ายออกไปเรียนที่อื่น อ้าวแม่
สักครู่กลับมานะครับเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้หน่อย